ส่วนคุณผู้ชมนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรนะคะ
จะต้องมีสติระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอุทาหรณ์
คนที่ทำงานกับเครื่องจักรสองพื้นที่สองจุดด้วยกัน

เวลาขายน้ำอ้อยเขาจะต้องเอาอ้อยเข้าไปบดในเครื่อง
ทีนี้พ่อค้าค่ะแขนมันถูกดึงเข้าไปในเครื่องบดด้วย
บดละเอียดแหลกคาเครื่องบดเลย
เนี่ยขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะเพราะว่าจุดที่เห็นนี้เป็นแขน

ผู้ชายคนนี้นะคะซึ่งเป็นคนขายน้ำอ้อย
ชื่อว่านายปรีชาสุธิวานิชอายุหกสิบสามปีค่ะ
ถูกเครื่องบดอ้อยทับมือขวาติดคาอยู่ในเครื่องเลยนะคะ
จุดที่เขาขายนี่ก็คือเขาขายบนท้ายรถกระบะ
หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในตำบลโสธรอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
หลังจากที่เกิดเหตุตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ
จากพนักงานรักษาความปลอดภัยของห้างสรรพสินค้านั่นแหละ
ให้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือ
พอกู้ภัยมาถึงนะคะพบว่ามือขวาถูกเครื่องบดอ้อยเนี่ย
ทับแหลกเหลวติดคาเครื่อง
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ถอดชิ้นส่วนของเครื่องแบบนี้
ค่อยถอดออกทีละชิ้นทีละชิ้นจนสามารถนำมือของนายปรีชาออกมาได้
และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
นายปรีชาเล่าว่ามีอาชีพขายน้ำอ้อยสดตรงจุดนี้
ก็คือหน้าห้างสรรพสินค้ามาขายเป็นประจำตั้งแต่เก้าโมงถึงเย็นเลย
ช่วงที่เกิดเหตุก็คือเขาใช้เครื่องบดคันน้ำอ้อยอยู่
แต่เกิดพลาดท่าค่ะมือขวาถูกเครื่องดึงเข้าไป
แล้วก็ทับค้างอยู่ในนั้นเกือบครึ่งชั่วโมงก็คือประมาณยี่สิบนาที
เป็นช่วงเวลายี่สิบนาทีที่ปวดมากที่สุดเจ็บที่สุด
แต่ว่าก็ต้องร้องขอความช่วยเหลือนะคะ
ซึ่งจะเห็นว่าพนักงานนอกจากจะ พยายามนำมือออกมาแล้ว
ก็จะต้องช่วยให้ไม่เป็นลมด้วยเนี่ยนะคะ
ก็ขอให้ปลอดภัยด้วยนะคะส่วนอาการเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ฟังต่อไปนะคะ
อีกหนึ่งจุดค่ะเป็นเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันเลย
แต่ว่าถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
ลำปางค่ะนางสาวธนพรสายวงอายุสี่สิบห้าปี
เป็นคนงานโรงงานรับซื้อของเก่าในตำบลกล้วยแพะอำเภอเมือง
ถูกเครื่องย่อยพลาสติกดูดร่างเข้าไปเสียชีวิตค่ะเครื่องเลย
ขณะที่ผู้ตายเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ก็คือผู้ตายกำลังเข้าไปทำความสะอาดเครื่อง
เห็นเศษพลาสติกมันติดเครื่องอยู่ก็เลยเอามือล้วงเข้าไป
แต่ว่าตอนนั้นเครื่องย่อยทำงานอยู่ค่ะ

พอดูดแขนเสื้อมันก็ดึงร่างเข้าไป
ดึงไปทั้งร่างไปติดอยู่
ศีรษะและแขนถูกบดติดคาเครื่องบดพลาสติกค่ะ

พี่สะพ้ายของผู้ตายเป็นคนเห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ

บังเอิญนั่นมันมีเศษมีอย่างอยู่ในห้างนะเจ้า

ไปตักเศษนั้นออกอะคุณสงสัยจะเอามือไปล่วงอะ
เจ้าเอามือไปล่วงแล้วก็เครื่องเนี่ยมันก็ปั่นมือเพื่อนนะเจ้า

เออเพียงปิดแล้วเจ้าแล้วเบิ่นไปเปิดคนเดียวเบิ่นเจ้า
มันไปเปิดไปกดเครื่องแล้วเปิดคือเปิ้นจะเหมือนกับเปิ้น

ถึงเสียใจกันหมดทั้งเท่าแก่ทั้งคนงานเจ้า
เพราะเป็นคนงานดีเด่นทำงานไปเปิ่นได้เป็นสาวกว่าปีแล้ว
เป็นสาวกว่าปีแล้วเจ้าเป็นคนทำงานที่ดี
เสียใจที่ว่าเสียบุคลากรที่
เพราะปีนี้จะไปช่วยทุกคน เป็นคนดีจ้ะ
สามีผู้ตายเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันเท่านั้นเอง

คือขณะที่ภรรยานั่งชาร์จโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดู
จู่จิ้งจกตกลงมาที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือแต่จิ้งจกตัวนั้นตายแล้ว
ก็ไม่คิดว่าเรื่องจิ้งจกตกลงมาตายที่หน้าจอโทรศัพท์จะเป็นลางบอกเหตุว่าภรรยาจะเสียชีวิตในเวลาถัดมาค่ะ